สวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศได้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้ว
เช้าแบบนี้ก่อนจะออกไปไหนเช็คสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าบางพื้นที่ฝนตกหนัก
บางพื้นที่ฝนลดลงบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยอาจจะยังคงมีคลื่นอยู่นะคะ
จะเห็นว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ช่วงนี้ยังคงมีฝนอยู่
นั่นก็คือลมประจำฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะทำให้ความชื้นนั้นนั้นมีเพิ่มขึ้น
ลมนี้มีกำลังแรงนะคะทำให้เกิดฝนตกได้
ขณะเดียวกันบริเวณตอนบนค่ะมีร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน
จึงทำให้บริเวณตอนบนของประเทศไทยมีฝนตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ในช่วงสองสามวันนี้นะคะนับตั้งแต่สุดสัปดาห์ไปจนถึงวันอังคาร
ฝนโดยรวมของประเทศไทยจะลดลงตกหนักบางพื้นที่คือบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคตะวันออกนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรามาชี้แจงรายละเอียดดูว่าแต่ละภาคนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ
นับจากวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานสภาพอากาศใกล้เคียงกันนะคะ
โดยจะมีอากาศร้อนปนฝนค่ะฝนตกกระจายร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ
ซึ่งจะมีความชื้นในอากาศสูงเกษตรกรให้ระมัดระวังหนอนใหญ่ผักแล้วก็ด้วงหมัดผักในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาด
ซ่อมแซมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงไม่ให้รั่วซึมจากฝนด้วยนะคะ
ส่วนสภาพอากาศภาคกลางและภาคตะวันออกแดดจะดีในช่วงครึ่งวันเช้า
มีโอกาสเกิดฝนร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงไปในบ่อป้องกันปลาน็อกน้ำและระวังโรครากเน่าโคนในทุเรียนค่ะ
ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้สองฝั่งประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่จุดที่มีฝนทะเลคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ละไปก่อนงดไปก่อนนะคะ
หาวิธีการทำการเกษตรในรูปแบบอื่นค่ะ

เพราะว่าจะมีการให้ข้อมูลเรื่องของน้ำ

ตอนนี้ขอตัวไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะ
ท่าทางจะมากันเยอะเลยค่ะ